เหนือ ใต้ ออก ตก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร
ที่รวมกันเป็นประเทศไทย ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตาอาชีพไม่เหมือนใคร
ตื่นตาเปิดใจแล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โหไทยแลนด์
ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับใบตองรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ

ตอนนี้ใบตองอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ
กับเรื่องราวที่จะทำให้คุณผู้ชมต้องโอ้โหในวันนี้
เป็นเรื่องของไข่ปิ้ง
ร้านนี้เขาบอกว่ามีลูกค้ามารอซื้อกันแน่นร้านทุกวัน
ที่สำคัญพ่อค้าเนี่ยเขาแยกประเภทขายด้วยการใช้ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเอง
เดี๋ยวบุกไปที่บ้านพ่อค้าเขากันเลยนะคะ
แต่ก่อนอื่นขอปลอมตัวก่อนค่ะ

อ่า เห็นแผงไข่แล้ว
นี่หลังนี้ชัวร์ค่ะคุณผู้ชม

พ่อค้าขายไข่ปิ้งมือสัมผัส

ที่ใครได้ชิมเป็นต้องติดอกติดใจทุกราย
โอ้โหน้าใจเยอะมาก

ไข่เค็มปิ้งก็มีคนกินเหมือนกัน

อร่อยด้วยนี่คอนเฟิร์ม
อย่างไข่ไก่เนี่ยเราก็ต้องดูเปลือกหนาไปปิ้ง
ไม่ใช่ว่าเอาไข่อะไรไปปิ้งก็ได้

ถ้าใหญ่มากมันช้า

สี่เปลือกหนาด้วยห้ามเปลือกบาง

เตรียมไข่ปิ้งไปขายวันละสามสิบแผง

ขายหมดจริงเหรอคะน้าใจ

พร้อมมีไข่สำรองด้วยค่ะคะน้าใจ

โอเคไปเลย
ถึงแล้วล่ะค่ะตลาดนัดหลังศูนย์การค้า
สถานที่ขายไข่ปิ้งมือสัมผัสของน้าใจ
โอ้โห ยังไม่ทันตั้งร้าน
ก็มารอซื้อกันเยอะแยะเต็มไปหมด
ดูจากจำนวนของลูกค้าที่มารอแล้ว
มีทั้งเด็กน้อยวัยรุ่นผู้ใหญ่วัยทำงาน
เรียกว่าทุกเพศทุกวัยจริง
นี่น่าจะเป็นเครื่องการันตีได้เลยค่ะ

ต้องเป็นที่ขึ้นชื่อลือชาในจังหวัดนครปฐม
ลองไปคุยกับลูกค้าที่มารอซื้อกันหน่อยดีกว่าค่ะ
เจ้าประจำอ๋อเจ้าประจำแปลว่าซื้อมานานแล้ว
ติดใจอะไรถึงตามมากินถึงนี่เลย
สดใหม่ค่ะ ไข่ไม่เคยมีกลิ่นอะไรเลยนอกจากอืมไข่เขาโอเคค่ะ ค่ะ ทานเป็นประจำเลยใช่ไหมติดใจอะไรฮะสุพรรณเหรอ มาเพื่อกิน มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
แล้วพุ่งมาจากสุพรรณเพื่อการนี้จะมาอีกไหม

หกบาท หกบาท ฟองละหกบาทแล้วถ้าแบบใส่ถ้วยอย่างนี้อะ ราคา ก็ราคาเดียวกัน
ก็คือนับเป็นฟองถ้าเกิดใส่ถ้วยสองฟองก็สิบสองบาท
อย่างต่ำวันหนึ่งเนี่ยได้เท่าไหร่คะ ขั้นต่ำอยู่ที่หกร้อย ขั้นต่ำต่อวันเนี่ยหกร้อยฟอง ถ้าเกิดว่าหกร้อยคูณกับสามสิบคุณผู้ชมคิดเอาว่าต่อเดือนเนี่ยรายได้เยอะขนาดไหน

ไข่ปิ้งร้านของน้าใจเนี่ยมันมีทั้งหมดหกแบบ
คือถ้าไม่รวมไข่เยี่ยวม้าแล้วก็ไข่เค็ม แบบไข่ไก่ปิ้งทั่วๆไปเนี่ยมีหกแบบ ใช่
แบบแรกคืออะไรคะ

ไข่ลวก ไข่ลวกนี่ใช้เวลาปิ้งกี่นาที

นาทีเป็นแบบไข่ลวกคือแบบที่หนึ่ง แล้วแบบที่สองอะคะ

เป็นวุ้น มีลวกก่อน แล้วก็เป็นวุ้น วุ้นนี่กี่นาทีคะ? อ่า

วุ้นสี่นาที เพิ่มมาอีกหนึ่งนาที

ดิบบ้างสุกบ้างตานีเนี่ยใช้เวลาปิ้งกี่นาที สี่

ทีคือเดี๋ยวนะมันต่างจากวุ้นแค่ครึ่งนาที

นาที อ่า ห้านาทีใช่ไหมคะ
เพิ่มมาจากแบบตะกี้แค่ครึ่งนาทีเหมือนกัน อ่า

แบบที่ห้าคือใกล้จะสุก

กี่นาที ไอ

ใกล้จะสุกแล้วแล้วสุกเต็มเลยอะ

นาทีคือสุกเลย
ส่วนใหญ่แบบไหนขายดี ไอ้
เป็นวุ้นกับมะตูมตานีสามอย่างนะ เป็น
มะตูมตอนนี้ก็คือแบบสอง สาม สี่อย่างนี้ใช่ไหมคะ

มือ อันนี้คือสุกระดับไหนรู้เลยเหรอคะ อันนี้อะ รู้

อยู่ระดับศูนย์อยู่มันยังไม่โดน
ระดับศูนย์ก็ยังไม่ร้อนเลย

แค่มีไข่ปิ้งให้เลือกถึงหกชนิดก็ว่าสุดยอดแล้วค่ะ
แต่การใช้มือสัมผัสแล้วรู้ได้ถึงความสุขของไข่แต่ละชนิด
นี่มันจะเซียนเกินไปแล้วล่ะค่ะ
แบบนี้ใบตองขอทดสอบความเจ๋งของน้าใจแบบจะๆกันหน่อยก็แล้วกัน
น้าชายขอเลือกไข่ความสุกระดับหนึ่งมาเลย

นี่นี่คือความสุขระดับหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
น้ำจะยังเป็นแบบเหลวอยู่แบบนี้
ผ่านค่ะ

ระดับที่หนึ่งผ่านไปถือว่าผ่านไปแล้วนะคะ
น้าใจค่ะระดับที่สองต่อเลยหาหน่อย

อ๋อ ระดับสอง

ไม่มีก้อน ไม่มีก้อนแบบนี้คุณผู้ชม

อันนี้มันจะมีก้อนแต่มันก็ยังมีความเป็นวุ้นๆอยู่เห็นไหมเห็นไหมแบบ

ระดับสองผ่าน

ดูจากทรงนะครับ แล้วก็ สุกนิดหน่อย อ่า ฮะ

มันเหมือนวุ้นนะครับแล้วก็มันไม่คาวนะก็อร่อยดีครับ

ระดับสองผ่านไปแล้วคุณผู้ชมมาดูระดับสามต่อไปค่ะ
กำลังค้นหากันอยู่ว่าระดับ สามซ่อน อยู่ไหน ถ้าเจอ และลองจับดู
เจอแล้วค่ะ ระดับสาม ระดับ สาม เออเออนี่ แหละ

ระดับสามมันก็จะแข็งกว่าระดับสองอีกนิดนึง อ่า
ไข่แดงเริ่มแบบมีความแบบเป็นก้อนแล้ว
มันจะไม่มีความเป็นวุ้นขาวแล้ว
แต่ว่าเนื้อจะเริ่มเป็นสีขาว
แบบไม่ใสแล้วอะค่ะ
แล้วก็เป็นก้อนเรียกว่าระดับสามตานี

ตานีมันจะต่างกับอย่างอื่นยังไงอะ
มันสุกอะ มันสุกมันก็เหมือนไข่ทั่วไปอะค่ะ

มันก็จะลื่นๆหน่อยมันก็จะมันๆ

ไข่แดงเริ่มกลมๆแข็งๆนิดนึง
ก็คือเป็นมะตูมใช่ไหมคะ

ระดับสี่ผ่านค่ะ มาดู
ระดับห้าระดับห้าคือ

มะตูมแบบใกล้สุกมากแล้วระดับที่ห้านะคะ

ก็จะออกมีความแบบแข็งแข็งนิดนึง

สุกแบบ ไข่แดงเนี่ย
ใกล้จะแบบสุกแข็งละแบบที่ห้าผ่านค่ะ
บที่หกคือ สุกสุก สุก

ที่หก สุก ผ่านทั้งหกแบบเลย อ่า

น้าใจใช้เพียงปลายนิ้วสัมผัส
ก็สามารถรู้ได้ถึงความสุขของไข่แต่ละระดับได้แล้ว

เหนือจากความสามารถของน้าใจแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งหนึ่งที่คลองใจลูกค้าก็คือรสชาติของไข่ปิ้งทั้ง หก รูปแบบนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ไม่ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านไข่ปิ้งร้านน้าใจร้านเนี้ยกลายเป็นขวัญใจของลูกค้าทุกเพศทุกวัยไปเรียบร้อยแล้วค่ะ สุดยอด
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่ พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน โอ้โหไทยแลนด์
ช่วงหน้าตามแดนดนัยเที่ยวตลาดพาเจริญ แล้วจานนี้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบบาทเหรอครับ ถูกมากเลย
ชมความเป็นไทยเมียนมาที่ต้องร้องว่าโอ้โห สักครู่กลับมาเจอกันค่ะ